มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

ช่วงนั้นเนี่ยทำอะไรดีไปหมดเลย
นี่ถึงขนาดว่ามีงานวันละสามงานเลยจริงเหรอ?
ถือว่าเป็นอะไรที่ประสบความสำเร็จมากๆจากการที่วิวได้

มาอยู่ดีๆถูกยึดคืนอะ
คุณก็ปฏิบัติดีคุณก็รักษาสัจจะแล้วนี่

ทำไมอยู่ดีคุณบอกคุณผิดสัจจะถูกยึดคืน
เมื่อเรามีของทุกอย่างแล้วไงพี่
ตัวเราเองจะมักมั่นใจในแบบตัวเอง
ทีนี้วิวได้เกิดการขึ้นทูบขึ้นมา
บนบานกับกับปู่หรือว่ากับพ่อแก่เราเนี่ยว่า

ลูกจะไม่ทำสิ่งสิ่งนี้อย่างเช่น
จะไม่หลงมอมเมากับอบายมุกต่างที่แบบเข้ามา

แสดงคุณได้คุณได้จริงละครเรื่องที่สองได้มาจริง แทนที่จะทำตามสิ่งที่เคยพูดไว้ว่า ได้มาจริงด้วย
จะไม่เที่ยวไม่เตรไม่ จะเลิกมอมเมา สุดท้ายทำไม่ได้ ยังไปเที่ยว อยู่ ใช่ครับ ใช่ ทำ ไม่ได้

ยังไง เพี้ยนคือแบบวิวเคยเอาแม้กระทั่งขันครูเนี่ย
แล้วก็เสียรพ่อแก่เนี่ยไปใส่ถุงดำอะพี่ถุงขยะ
แล้วก็เอาไปทิ้งไว้หลังคอนโด
เพราะความที่เราไปแบบไปหลงไปหลงมอมเมากับอะไรบางอย่างในเวลาเที่ยว
หรือว่าอะไรอย่างนี้ครับทำให้เราแบบว่าไม่มีสติยั้งคิด
คือเอาง่ายคือเมาทุกวัน เวลาจะไหว้พระแค่ตื่นมาทำงานก็เหนื่อยแล้ว
จะยกมือไหว้พระนี่มันยากเหลือเกินถูกต้องไหม
ประมาณนั้นจากคนที่เคยศรัทธาบูชาทุกสิ่งทุกอย่าง

จากมีรถมีคอนโดมีเงินใช้มีเพื่อน
มีทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่เราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องการจะได้แล้ว

รถถูกยึด เป็นหนี้เป็นสิน อะไรก็แบบ ทิ้งหมดเลยใช่
เขาบอกทีวีตู้เย็นยังไม่เหลือเลย

แต่ว่าวิวย้ายออกมาจากห้องนั้น
เหมือนเราอยู่ไม่ได้เราแบบเราร้อนลนอะ
ก็เลยแบบทีวีตู้เย็นเครื่องเสียงคอมพิวเตอร์ไม่เอาเลย
แล้วเสียงพ่อแก่เอากลับมาไหม เอากลับมาครับ
เป็นสิ่งเดียวที่วิวก่อนออกจากห้องเนี่ยวิวยังระลึกได้
ว่าหรือว่าครูบาอาจารย์ท่านแบบยังไงเนาะ

ทีนี้ผมก็เลยเอาเสียนไปตั้งไว้ที่ต่างจังหวัดจังหวัดประจวบคิริขัน
แล้วก็ทำการขอขมาขอโทษท่านแล้ว
ด้วยการที่เขาจะมีบทขอขมาอยู่
แต่ว่าไม่ได้มีอาจารย์หรือว่าเชิญเทพลง
หรืออะไรแต่อย่างใดเพื่อเพื่อเป็นสื่อผ่าน
ให้เราได้มีโอกาสได้แบบขอขมาท่าน

แต่ในขณะเดียวกันคุณได้ไปปรึกษาแม่ชี
อะไรที่ดนจิตดนใจให้คุณไปหาแม่ชีที่คุณนับถือเนี่ย

ทีแม่ชีเป็นร่างทรงครับ
แต่พอมาตอนหลังเนี่ยท่านไปเรียนในถ้ำ
ไปปฏิบัติฝึกจิตฝึกยานสมาธิครับ

จนตอนนี้เขาก็บวชเป็นแม่ชีด้วยแล้ว
วันนั้นเกิดคิดท่าอะไรก็ไม่รู้ครับ

แล้วทีนี้ต่างคนต่างมีปัญหานะ

ในเรื่องของการงานอะไรอย่างนี้ด้วยพี่
ก็เลยพี่ดาวไปวิวมีอาจารย์แม่นะ
ที่เคยวิวเคยเจริญรุ่งเรืองแล้วก็
ในเรื่องของความรักอะไรเงี้ยท่านก็ช่วยเราได้นะ

อย่างแม่อย่างนี้ลูกก็ไม่ได้มาหาแม่นาน

มีรถมีนู่นมีนี่มีนั่นต่างนานา

ช่วยหนูจะควรนับถือ

องค์ไหนที่เป็นสิริมงคลกับหนูแม่

ไม่ได้ไหว้แม่ช่วยนี่ยังไงลูกต้องต้องขอคำมาพ่อแก่
คือแม่บอกวิวตอนตอนเนี้ย

ลูกวิวเนี่ยเขาจะเป็นคนชอบบนบานสารกล่าว
ทีนี้พอบนบานศาลกล่าวก็มักจะลืม

ผลตอบแทนมาก็เนี่ยที่มีปัญหาอยู่เนี่ยลูกนะคะ
แม่ก็เลยให้แก้ แก้บนแก้ขอขมากรรมกับพ่อแก่
ที่เราได้ทิ้งได้ไม่ได้ดูแลท่านมา
ก็หลังจากนั้นก็รู้สึกดีขึ้นนะลูกค่ะ
หลังจากขอเข้ามาตามที่แม่ชีบอก ชีวิตเป็นยังไงบ้าง ครับ
ชีวิตดีขึ้นครับจากที่เราเนี่ยโดนดรอปเพลงเอาไว้

เป็นเพลงแฟนนอกใจจะอภัยหรือแก้แค้นในซิงเกิ้ลในสองปีที่ผ่านมา

ก็ประสบความสำเร็จติดชาร์ตอันดับหนึ่งทั่วประเทศไทย

เข้ามาเหมือนเดิมคอนเสิร์ตเข้ามาเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเลยหลังจากที่ไปขอเข้ามาพ่อพ่อแก่แล้วก็บอกจะไม่ทำอีก

แต่คุณยังเป็นคนเหมือนเดิม

ไปให้คำมั่นสัญญาแล้วก็ไปผิดสัจจะอีกเป็นครั้งที่สอง

เริ่มเดิมว่าจะไม่ไม่กินไม่เที่ยวไม่อะไรอย่างเงี้ยครับไม่แบบเสเพล
ไม่คุณไม่เปลี่ยนคำสัจจะล่ะรู้ว่าตัวเองชอบเที่ยว
ประมาณว่าเราคิดว่าที่เราผิดพลาดมามันเป็นเพราะเรื่องนี้ไง
แล้วถ้าลูกลองประพฤติตัวใหม่ละพ่ออะไรอย่างนี้
ในที่สุด คุณไปผิดสัจจะเขาอีกครั้งหนึ่ง
งานที่กำลังดีดีอยู่ปรากฏว่าอะไรเกิดขึ้นกับคุณอีก
ก็งานก็แบบว่าเริ่มน้อยลงน้อยลงน้อยลงจนไม่มีงานเลย
ไม่มีงาน ครั้งที่สองนะฮะไม่มีเงิน นี่ครั้งที่สองนะ

ครั้งที่สองที่คุณไปผิดสัจจะไว้หนักกว่าครั้งแรกไหม

หนักกว่าครั้งแรกหนักแม้กระทั่งไม่มีที่อยู่อาศัยอะพี่
จริงนะไม่มีห้องไม่มีคอนโดจนมาต้องอาศัยคนอื่นอยู่อะไรอย่างนี้
รอบสองหนักถึงขั้นไม่อยากจะมีชีวิตอยู่เลย
ถูกต้องครับวิวหนักมากขนาดแบบกินยานอนหลับอะพี่สิบเม็ดอะ

ไม่มีเงินไม่มีงานไม่มีอะไรที่แบบเป็นสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตตอนนั้นเลย
คิดไหมว่าเนี่ยเป็นผลจากการที่เราผิดครั้งที่สองอีกแล้ว
คิดแล้วก็เหมือนสำนึกได้ร้องไห้ในความสำนึกของเรา

มันสำนึกแต่มันเหมือนเราคิดว่าเราพลาดมากเกินไปพี่

ว่าจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องครูบาอาจารย์หรือว่าบริษัทเองทางค่ายเองก็เมตตาเราตลอด
แล้วเรายังทำตัวแบบแย่ไปแล้วอะ

มีอะไรแปลกนอกจากชีวิตตกต่ำมีอะไรที่เขามาเตือนคุณไหมว่าผิดสัจจะผิด
มันจะมีช่วงที่ผมแบบว่าเริ่มเพี้ยนเริ่มหลอนเริ่มประสาทไม่ค่อยจะดีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มันเหมือนตัวเราจะสั่นมันเหมือนว่าพ่อแก่ปู่จะลงเราอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราจะฝืนวิวจะไม่เคยให้ลงเลย
จะจะห้าตัวเองเอาไว้ว่าเราปกติเราไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
คุณจะรู้สึกว่าพ่อแก่จะกำลังจะเข้าร่างคุณตลอดเวลา
ใช่เพื่อมาเตือนเรา
แต่อะไรทั้งหมดทั้งมวลที่ทำให้คุณกลับมีสติกลับขึ้นมา
ก็เหตุการณ์ตายครั้งนั้นแหละครับที่ผมได้กินยานอนหลับไปสิบเมตร
แล้วมันไม่ตายพี่นอนตัวเย็นหมดแล้วอะ แล้วแบบตื่นฟื้นขึ้นมา

มีคนมาช่วยคือเป็นผู้จัดการส่วนตัวครับเขาเข้ามาพอดี

เป็นผู้จัดการชื่อพี่อะไรครับขอโทษฮะ

ณตอนนั้นเคยแว่วๆบ้างไหมว่าน้องไปผิดสัจจะหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็แว่วๆอยู่ค่ะเหมือนเขาผิดคำพูดจุดธูปหลายครั้งอยู่อะค่ะ

สุดท้ายเห็นบอกกินยาฆ่าตัวตาย

สภาพเป็นยังไงฮะตอนนั้น เหมือนเขาจะไปแล้วค่ะเหมือนทุรนทุรายอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณทำยังไง
ก็จับเขาว่าเป็นไรเป็นไรเขย่าตัวเขาอะค่ะ

แล้วก็หลับไปนานมากค่ะกว่าจะฟื้น

อืมโอเค ขอบคุณนะฮะนี่คือผู้จัดการที่อยู่กับคุณมาตลอด
คือมายืนยันว่า มันเกิดเหตุนี้จริง ใช่ครับ

คนรอบข้างที่เขาเมตตาเขาห่วงใยเราอย่างนี้พี่

ขนาดครูบาอาจารย์อย่างนี้ เรายังทำไม่ได้
ทั้งคุณเนี่ยก็เรียกว่าไปหาหลวงดา
ทำพิธีใหม่เอาเสียงพ่อแก่มาใหม่ถูกไหมฮะ
พอไปหาอาจารย์แม่ชีหลงดาแม่ชีท่านได้ให้เสียนเสียนใหม่มา
แล้วก็เปิดเนธเบิกเนธให้ใหม่แล้วก็ผมก็ได้กลับมาบูชาที่บ้าน
บูชาใหม่ นะฮะแต่จริงแล้วยังมีเรื่องราวมากกว่านั้น
นอกเหนือจากที่ได้เสียรพ่อแก่มาใหม่แล้วเนี่ย
เห็นบอกคุณเนี่ยถึงขั้นไปลงหน้าทองลงสาลิกาลิ้นทองกันเลยทีเดียว
ครับผมลงทุกอย่างที่สามารถลงได้
หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นน่ะเหรอ ทำไม ใช่ครับ
ก็ยังมีความเชื่อว่าน่าจะเกิดความรักความเมตตา
ต่อคนรอบข้างหรือว่าต่อแฟนเพลงหรือว่าต่ออะไร
นอกจากยอดเทป ยอดโชว์ตัวครับ

คุณกำลังจะบอกว่าคุณไปลงหน้าหน้าทองไปลงสาลิกาลิ้นทองเนี่ยเพื่อให้คนมารักมาหลง

ทั้งขาวและดำจริงครับ
คุณไปลงทั้งสายขาวสายดำพระก็ลงให้
พุทธคุณทำเนี่ยโอเคไม่มีปัญหา

แต่คุณตัดสินใจบอกโอ้โหมันไม่ได้ดั่งใจอะ

ยิ่งกว่าสาลิกาลิ้นทองอีกพี่

น้ำมันตัวนี้เขาบอกว่ามันจะมีชื่อว่านตัวหนึ่ง

จะมีว่านตัวนี้แล้วก็จะมี
น้ำมันพลายด้วยที่ลนจากคางอะครับ
แล้วก็มีว่านณเมตตามหาเสน่ห์ต่าง
เป็นมวลสารที่ลงอยู่ในว่านตัวนี้

รู้ไหมว่าเขาไม่มีน้ำมันพรายมาด้วย

ก็คือเอาน้ำมันใต้คางของคนตายท้องกลม
เพื่อที่จะทำเหมือนกับเลี้ยงผีนั่นแหละ

เวลาคุณจะใช้วิธีใช้ทำยังไง
ก็จะอธิษฐานแล้วก็นึกถึงครูบาอาจารย์
นึกถึงรูปปั้นหรือว่าเสียนอะไรที่เราเคยไปบูชาสิ่งนี้มา
ก็เป็นเสียงพ่อแก่แต่เป็นพ่อแก่มนต์ดำ
ซึ่งตอนที่วิวไปได้สิ่งนี้มาก็คือ
เราต้องมีการสวดมนต์ทำพิธีก่อน

และให้เราเป็นคนที่แตะของตรงนี้

เติมหน้าผากปุ๊บเขาก็จะลงคาถาหน้าผาก

เอามาทาหน้าด้วยความเชื่อที่คิดว่า
ต้องมีคนรักกูแล้ววะอะไรอย่างนี้

เวลาจะใช้มีคาถากำกับไหม

ตอนใช้เนี่ยก็ให้เราเอามาลงหน้าผาก
ลงรอบหน้ากรอบหน้าจมูกปาก

มันจะเป็นอะไรที่แบบกระเส่ากระเส่าอะพี่
เรายังไง